ผู้หญิงคนต่อไปที่ผมจะเล่าต่อไปนี้นะฮะ ตกใจสุดขีดไม่ได้เจอผีเจอคนนี่แหละ
คนเนี่ยมายิงใส่ท้ายรถของเธอคือเธอเชื่อว่าที่ยิงใส่ฉันเนี่ย
สงสัยฉันเนี่ยจะขับรถช้าแต่ที่ฉันขับรถช้าเนี่ยฉันมีเหตุผลนะนะครับ
หญิงสาวคนนี้เนี่ยโพสต์ภาพรถของเธอนะครับที่ถูกคนร้ายเนี่ยยิงใส่ครับ
แล้วก็เขียนข้อความว่าขอคำแนะนำหรือขอความช่วยเหลือหน่อยค่ะ
ใครผ่านจุดเกิดเหตุบริเวณแยก แปดสิบหก พระประแดง เลี้ยวขวาไปทางสุเหร่า
เวลาประมาณเกือบเที่ยงคืนมีรถกระบะคันสีดำขับตามมาจากถนน
พระราชวิริยาพรใต้สะพานภูมิพล ขับตามและจี้อยู่เรื่อย
คิดว่าดิฉันขับช้าขับกวนแต่เพราะมีลูกชายที่ยังเล็กนอนอยู่ในรถ
และบริเวณนั้นมันทำทางก่อสร้างทางอยู่ก่อสร้างถนนอยู่
จึงไม่กล้าที่จะขับรถเร็วนะฮะรถกระบะคงคิดว่าเธอขับช้าขับกวนเขาหรือเปล่า
จึงเอาปืนมายิงใส่ท้ายรถกระสุนเนี่ยฝังเข้าไปบริเวณกันชนท้ายด้วย
ตอนแรกเธอบอกว่าเธอไม่คิดว่าโดนยิงหรอกนะคิดว่าเป็นเสียงท่อของรถจักรยานยนต์
แต่มองกระจกหลังเห็นรถกระบะคันนั้นจอดอยู่ข้างทาง
แวะปั๊มแล้วก็ลงมาส่องไฟดูรถโอ้ตกใจมากครับเธอบอกมือไม้สั่นไปหมดผู้หญิงอะนะ
ใจหายคิดถึงแต่หน้าลูกไม่คิดว่าแค่ขับรถช้า
จะทำให้เกิดเรื่องน่ากลัวถึงกับต้องยิงต้องทำร้ายกันขนาดนี้นะครับ
ขณะนี้เนี่ยเธอไปแจ้งความที่สพพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการแล้วนะครับ
อยู่ระหว่างตรวจสอบกล้องวงจรปิด
บอกว่าถ้ามีใครมีกล้องนะหรือผ่านไปแถวนั้นพอดีขอข้อมูลด้วยนะครับ
คนแบบนี้เขาบอกว่าเป็นบุคคลอันตรายฮะ ค่ะ